ใครล่ะคะคนเป็นแม่แม่ชมยังไงล่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าอยากจะบีบมือแม่ชมแรงนะ
เพราะว่าตอนนี้พี่สายพี่พาเขาอยู่ในวัยที่กำลังจะต้องไปเรียนหนังสือแล้ว
แล้วอาจจะต้องห่างจากอกแม่ไปไกลถึงต่างแดน
งานนี้แม่เองก็ต้องใช้เวลาในการทำใจซะหน่อย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คุณผู้ชมดูเอานะ
อย่าเพิ่งมัวแต่โฟกัสความหล่อของคุณพ่อนะคะ
แต่อยากให้ช่วยกันพิจารณาสถานที่ด้านหลัง
นี่คือโรงเรียนฮาโรสคูลโรงเรียนประจำชายล้วนที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษค่ะ
คาดว่าทริปนี้เนี่ยน่าจะเป็นทริปของครอบครัวรังศรีสิงพิพัฒน์
ที่เป็นการพาสองแฝดพี่สายฟ้ากับพี่พายุไปดูโรงเรียนในอนาคต
ตรงนี้เขาสวยมากนะเอาจริงนะไม่ได้ใจหายแทนคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว
คือพวกเราเองเนี่ยเห็นสองคนนี้ตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยตะมุตะมิอยู่เลย
แป๊บเดียวอะจะไปเรียนโกอินเตอร์กันแล้วคุณผู้ชมค่ะเป็นนุ่มแล้วอะ
แต่ที่เราบอกว่าอยากจะบีบมือแม่ชมให้กำลังใจแม่ชม
เพราะดูท่าคนที่จะใจวิวสุดก็น่าจะเป็นแม่ชมนี่แหละ
แม่ชมเนี่ยโพสต์ภาพแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าขอเวลาทำใจสักยี่สิบปี
โอ้โห นานนะ ยี่สิบปี พอไหมอะแม่ใช่
แคปชั่นแบบนี้แล้วเอ็นดูแม่ชมเนาะ

ไปไม่กี่ปีลูกชายเตรียมห่างอกแม่แล้ว
แม่ก็เลยขอเวลาทำใจนานนิดนึง
แต่ว่า๒๐ปีมันน่าจะนานไปนะแม่นะ
ทางด้านพ่อน็อตเองเขาก็โพสต์รูปเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็แคปชั่นแบบนี้เลยบอกว่า
นี่กลับไทยขยันขายสายไฟส่งลูกเรียนต่อ
คือเข้าใจเลยนะเพราะว่าเอาจริง
โรงเรียนอินเตอร์ในบ้านเราเนี่ยนะ
ค่าเทอมเนี่ยหน่อก็คือห้าแสนต่อปี
แล้วคิดดูว่าไปเรียนต่างประเทศน่ะ
จะเท่าไหร่มันต้องมาก อีกเรียน

แล้วกว่าจะเรียนจบโอ้ยต้องขยันขายสายไฟ

รู้ดีเลยคุณน่ะแหมเป็นไงเอาไปเข้าโรงเรียนมาล่าสุด
เราก็เราก็ศึกษาหาข้อมูลตรงนี้ขนลุกอยู่เหมือนกันก็ถึงต้องบอกว่านะใครไม่มาอ่านเดี๋ยวเรามาอ่านให้